ทีนี้พอคบกันไปสักพักหนึ่งอะค่ะก็เริ่มมีปากเสียงกันแบบแรงขึ้นเรื่อย
แล้วก็ไปเปิดรถหยิบมีดออกมามีดดาบแบบยาวยาวเท่าแขน
พอพี่อ้อยเห็นมีดอะก็คือวิ่งเลย พอเขาเห็นพี่อ้อยวิ่งเขาก็วิ่งตาม
เขาน่าจะคิดว่าระยะมันห่าง ไม่ไม่น่าตามทัน
เขาก็เลยเงื้อมีดฟันที่หลังพี่อ้อยเลย
ตกเย็นออกมาเดินเดินเล่นหน้าบ้านเหมือนเดิมเวลาเดิม
ได้ยินเสียงกองแก๊งมาจากในครัวอีกแล้วก็เลยแบบเดินย่องเข้าไปดู
สิ่งที่เห็นก็คือพ่อหมอ กำลังนั่งกินอาหารอยู่ และสิ่งที่ช็อกที่สุดคือ
ด้านหลังพ่อหมอ เป็นร่างเงาดำห้าตน
กำลังยืนแล้วก็จ้องมองมาที่พ่อหมอที่พ่อหมอกำลังกิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมบรรยากาศแบบนี้นะครับผ้าข้างหลังพลิ้วๆแบบนี้อึมครึมอึมครึมแบบนี้และนี่คือสถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเรามาพบกันทุกวันศุกร์เหมือนเช่นเคยครับ แน่นอนครับว่าเรายังคงมีประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเนื้อหา
วันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้เรามีเรื่องหลอนๆมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้นเขาเป็นหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่จะเอาเรื่องหลอนๆมาฝากทุกท่านถ้าทุกคนพร้อมทีมงานพร้อมเราไปติดตามรับชมไปติดตามฟังเรื่องของเขา พร้อมๆกันเลยครับ
ครับว่าแขกรับเชิญของผมทุกคนผมก็จะมีคำถาม ค่ะ
คำถามง่ายเลยครับว่าถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผี

คุณอุ๊เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบค่ะ

ใช่เพราะว่า เอ่อยี่สิบอะเป็นเพราะว่าไม่เคยเจอ

หลอนแบบจินตนาการแบบเวลาได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แปดสิบอะมันเป็นเพราะว่าคนใกล้ตัวอย่างแม่
คนในครอบครัวอย่างเงี้ยเคย เจอก็เลยเชื่อ อ่า อืม

ไม่ไม่ไม่ห้าสิบห้าสิบตอนนี้แม่เจอเอง
เพราะแม่ไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งโกหกเรา

แต่ถ้าถามว่าแปดสิบเยอะนะเยอะ

เพราะฉะนั้นก็ก้ำกึ่งก็แล้วกัน
ว่าโลกนี้จริงแล้วมีผีจริงหรือเปล่า
แต่ที่แน่มันถูกครอบงำด้วยความกลัว

แล้วก็ไม่คิดที่จะเจอผี
หมายถึงว่าความกลัวใช่มันลดน้อยลงเหรอ?

คือก่อนหน้านี้กลัวแบบกลัวแบบจินตนาการ
คือเหมือนถ้าเราได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กอะไรเราจะเฮ้ย
คิดแล้ว ผีแน่ ใช่ปะวะอะไร ใช่
แต่ตอนนี้มันรู้สึกแบบ ก็แค่เสียง
คือเหมือนบอกตัวเองว่าก็ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ไม่ได้รู้สึกถึงขั้นแบบว่ามันใช่แน่มันก็คือไม่ใช่
ก่อนหน้านี้เหมือนเรากลัวไปเองมากกว่า อืม
แต่ถ้าจะให้ดีก็ออกมาเป็นตัวเลยจบ

มีคิดนิดนึงนะก็ไม่ดีไม่ดี
ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องที่จะมานั่งพูดคุยกันในวันนี้
มันก็เท่าที่ดูจากชื่อเรื่อง

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหมอผี
วันในบ้านหมอผีเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นของพี่สาวแท้ๆของอูค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับ คุณสัยมนต์ดำ

ใช่ไหมน่าสนใจครับเรื่องนี้เป็นยังไง ค่ะ
ก็ ย้อนไปเมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นประมาณยี่สิบหกปีที่แล้วนะคะ
เป็นเรื่องของพี่สาวของอูชื่อพี่สาวอูชื่อว่าพี่อ้อย อืม
พี่อ้อยเนี่ยมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับเขาที่ทำให้ต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องเรื่องราวอันนี้ค่ะ ครับ
ก็ตอนนั้น พี่อ้อยทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งทำงานขับรถส่งของนะคะ
ก็โสดมีผู้ชายแวะเวียนมาจีบแต่ก็ไม่ได้ชอบใครเลยค่ะจนกระทั่งมาเจอผู้ชายคนหนึ่ง ก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน อืม ครับ
คบหาดูใจกันไม่นานนะคะหมายถึงศึกษาดูใจกันไม่นานก็ตกลงคบกันเลย แล้วก็ได้พามาให้ที่บ้านนะรู้จัก
ครั้งแรกที่อูเห็นผู้ชายคนนี้คือเหมือนเซนส์เรามันบอกว่าไม่ใช่คนดีอะ คือเขาจะเป็นลักษณะแบบรูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาดุดุหน้าตาน่ากลัวดูเหมือนคนมีประวัติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่าทาง แปลก อืมอืม
เราก็เลยเตือนพี่เราไปว่าเอ้ยพี่พี่อ้อยหนูว่าผู้ชายคนนี้เราพูดตรงๆเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้หนูว่าไม่ใช่คนดีอะ อ่า

ใช่หนูหนูหนูเตือนเลยหนูบอกหนูหนูว่าหนูไม่โอเคแบบ ดูไม่ใช่คนดีอะดูท่าทางแปลกๆให้พี่อะเอ่อศึกษาไปสักพักนึงก่อนค่อยตกลงคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เราก็บอกว่าอย่ามองคนที่ภายนอก มันไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย อ่า อืม
เราก็ปล่อยไปเพราะถือเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะว่าถือว่าเราได้เตือนแล้ว ทีนี้พอคบกันไปสักพักหนึ่งอะค่ะ มันเริ่มมี เอ่อทะเลาะกันบ่อยขึ้น มีปัญหากันบ่อย ทะเลาะกันจนถึงขั้นแบบทำร้ายร่างกายพี่เราอะบ่อยมาก อืม
แล้วก็มีอันนี้ก็คือพี่อ้อยมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยนะคะแล้วก็มีอีกวันหนึ่งไปทำงานที่โรงงานปกติก็ทะเลาะกันอีกที่โรงงานก็เริ่มมีปากเสียงกันแบบแรงขึ้นเรื่อยเขาก็ผลักพี่อ้อยไปทีนึงแล้วก็เดินกลับไปที่รถซึ่งจอดกันอยู่ไม่ไกลแล้วก็ไปเปิดรถหยิบมีดออกมามีดดาบแบบยาวยาวเท่าแขนแล้วก็พอพี่อ้อยเห็น

ตกใจอะเขาก็ขับรถหนีไปเลย ค่ะ แล้วก็ตอนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็มีญาติแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมแต่จะมีน้าอยู่คนหนึ่งเป็นน้าชายที่สนิทกับพี่อ้อยพอสมควรนะคะ เขาสนิทกันตอนที่เขามาเยี่ยมเนี่ย เขารอให้ญาติคนอื่นอะ ออืม ครับ อกไปก่อน เพื่อที่จะอยู่กับพี่อ้อยตามลำพัง เพื่อที่จะเข้ามาคุย เข้ามาคุยกับพี่อ้อยค่ะก็บอกว่า อืม อืม ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องทำร้ายร่างกายหรือผัวเมียทะเลาะกัน มันกะจะเอา อืม
ใจว่าทำไมน้าถึงพูดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะงงว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นน้าก็บอกว่า
มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมึงที่มันตามมึงมา แล้วมันตามหามึงเจอแล้วมันไม่ปล่อยมึงไว้แน่ถ้ามึงไม่ตาย ครับ
คือพี่อ้อยก็ตกใจนะแต่ไม่ได้รู้สึกสงสัยว่าน้ารู้ได้ยังไง
เพราะว่าน้าคนนี้เขาจะเป็นคนแบบมีเซนส์มีของมีครูดูดวงได้อะไรประมาณนี้
รู้จักพื้นเพลของน้าคนนี้อยู่แล้วว่าเป็นคนยังไงใช่
ใช่ค่ะแล้วก็แบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครมาขอให้เขาดูดวงให้เขาจะไม่ดูให้นะ
ถ้าเกิดเขารู้เขาเห็นเขาจะทักเอง แล้วส่วนมากที่ทักอะก็จะตรงแบบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ซึ่งตัวอูเองเขาก็เคยทักนะก็ตรงเป็นจริงตามที่เขาพูดเลย
ทีนี้พี่อ้อยก็บอกว่าแล้วหนูต้องทำยังไงหนูถึงจะรอด
น้าก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอให้ออกจากโรงพยาบาลก่อน ค่อยว่ากัน
น้าขอไปปรึกษาอาจารย์ของน้าก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าจะยังไง
ทีนี้พอออกจากโรงพยาบาลมาไม่กี่วันนะคะตำรวจโทรมาแจ้งว่า
จับตัวคนร้ายได้แล้วนะให้มาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ชี้ตัวคนร้าย
วันที่ไปที่โรงพักอะค่ะไปกันสามคนก็มีอู๋มีแม่แล้วก็พี่อ้อย
แต่แม่เนี่ยจะรออยู่ข้างนอกอูกับพี่อ้อยจะเป็นคนเดินขึ้นไป ครับ
ตอนที่เราเดินเข้าไปตรงที่จะไปให้ปากคำอะ
แล้วก็จ้องมองมาที่พี่อ้อยด้วยแบบสายตาอาฆาตแขนอะ

พูดใส่พี่อ้อยว่ามึงระวังตัว
จะเอามึงให้ตาย น้องมึงด้วยคนในครอบครัวมึงด้วย
อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตกใจแล้วอูก็รีบคว้ามือพี่อ้อยอะแบบ
ไปจากตรงนี้กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นอะเราก็กลัว
กลัวมากกลัวว่าแบบเขาจะมาทำถ้าเขาออกมาได้นะ
เขาจะเขาจะมาทำร้ายคนในครอบครัวเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอด้วยความกลัวมากพี่อ้อยกลับมาที่บ้านก็รีบไปหาน้า
แล้วก็บอกว่าไปหานะแล้วก็บอกว่าที่ให้ไปปรึกษาอาจารย์นะคะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะช่วยอะไรหนูได้ไหมน้าก็บอกอ่าโอเคคุยแล้ว
อ้อยต้องไปอยู่บ้านอาจารย์ห้าวัน เพื่อทำพิธี อืม
คือตอนนั้นอะพี่อ้อยเขาก็กลัวนะแต่การที่จะต้องไปอยู่บ้านใครก็ไม่รู้อะ
กับใครก็ไม่รู้ว่าตั้งหลายวันมันจะเป็นยังไงบ้าง
แต่นาทีนาทีนั้นคือกลัวตายมากกว่า ก็ให้ทำอะไรก็ทำ
แล้วคือด้วยความแบบว่านับถือเชื่อถือกันได้กับน้าด้วยว่ามันไม่น่าจะมีอะไรก็โอเค
แจงเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าบอกแม่ว่าขอไปอยู่บ้านเพื่อนเพื่อหลบจากตรงนี้ไปสักพักนึงนะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้ไป ตอนวันที่ไปบ้านอาจารย์นะคะ น้าก็เป็นคนไปส่ง
บ้านอาจารย์จะอยู่ที่ลาดพร้าวแต่ลาดพร้าวยี่สิบหกปีก่อนมันก็คือจะเป็นแบบก็กันดารหน่อยเนาะ
แต่ว่าตรงโซนนั้นมันก็จะเป็นแบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถใหญ่เข้าไม่ได้
ลาดพร้าวเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว มันเป็นป่าเป็นสวน อืม ค่ะ ค่ะ
จอดรถไว้หน้าปากซอยแล้วเดินเท้าเข้าไปอืม
เดินล้อเข้าไปริมคลองไกลพอสมควร เอ่อพอไปถึงตรงบริเวณบ้านของอาจารย์นะคะ
จะเป็นทุ่งนา แล้วก็มีต้นตานเยอะเยอะ บริเวณบ้านอาจารย์จะแบบกว้างใหญ่
พื้นเนื้อที่เยอะมากแต่จะเป็นนาหมดเลยนะคะ ตอนที่พี่อ้อยเข้าไปถึงอะ
บอกว่าบรรยากาศมันดูวางเวงดูน่าขนลุกแบบน่ากลัวมันมันเงียบสงัดอะ
แล้วตรงนั้นนะคะก็ไม่มีบ้านอาจารย์หลังเดียวนะไม่มีเพื่อนบ้านเลยครับ
ในบริเวณบ้านอูอธิบายถึงบริเวณบ้านนะจะมีบ้านอยู่สามหลัง
ก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่ของเป็นบ้านอาจารย์ที่ใช้อยู่อาศัยอะค่ะเป็นบ้านยกสูง
เป็นบ้านที่มีใต้ถุนนะคะยกสูงสองชั้นแล้วก็จะมีกระท่อมหลังน้อยอีกสองหลัง
กระท่อมหลังน้อยก็คือครัวกับ สาราทำพิธีของหมอ เอ่อ เอ่อ
ทั้งสองกระท่อมหลังน้อยทั้งสองหลังเนี่ยจะถูกตีแปะด้วยไม้ไผ่ซี่เล็กๆอะ
ค่ะ ครับ ค่ะคล้ายคล้ายเล้าไก่อะพี่พี่แจ๊คสมัยก่อนประมาณนั้น อืม เอ่อ
ที่บ้านเนี่ยจะอยู่กันสองคนก็คืออาจารย์กับเมียเขา
ขอเรียกว่าพ่อหมอกับป้าแล้วกันนะคะ ก็พอไปถึงบ้าน
ก็คุยกันว่าต้องทำที่อยู่ที่เนี่ยต้องมาทำอะไรบ้าง
อ่าหมอก็บอกว่าต้องใช้เวลาทำพิธีทั้งหมดสี่วัน อ่า
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามพี่อ้อยต้องกินขนหมาดำ ฮะ
ใช่ แต่ฟังตอนแรกอูก็ตกใจ ใช่ก็คือเอาขนหมาดำอะ กิน ขนหมาดำ
ไปเหมือนปลูกเสกอะแล้วก็ไปเผาไฟแล้วก็มาป่น
แล้วก็ผสมกับน้ำมนต์แล้วก็กินใช่ อ่า
แล้วก็วันที่สองถึงวันที่สี่อะค่ะก็คือสวดทำพิธี อ่า
โดยโดยใช้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของผู้ชายคนนั้น อืม
แต่แต่พี่อ้อยบอกแค่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขาจำไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้บอกค่ะ
พอพอคุยกันแล้วรู้ว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อยก็บอกว่า
ไอ้ที่ทำเนี่ยไปทำของใส่เขาหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นหนูไม่เอานะ เหมือนไปทำของใส่เขา
คือเขาก็ถามเลยค่ะว่าไปทำของใส่เขาหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นหนูไม่เอานะเพราะว่าไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกันต่อไปอีกอะค่ะ
เพราะว่าที่เจอกันที่เจออยู่เนี่ยมันก็หนักมากพออยู่แล้วค่ะ
คือไม่อยากมีมีกรรมต่อกันอีกอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่าไม่ใช่
ไอ้ที่ทำเนี่ยมันทำเพื่อให้เขาลืม ปิดใจไม่ให้เขานึกถึงเรา
ปิดตาไม่ให้เขามองเห็นหรือหาเราเจอแค่นั้น เอออันนี้คือสิ่งที่ที่หมอบอกพี่อ้อย
ก็เริ่มทำพิธีค่ะก็เริ่มจากการแบบกินขนม้าดำก่อน
พี่อ้อยบอกว่าตอนนั้นก็ก็แย่นะแต่ว่ามันก็ต้องกินอะมาถึงขนาดนี้แล้วอะ
มันให้ทำอะไร ก็ต้องทำใช่ค่ะ รักชีวิตมากกว่า
ตายมากกว่าค่ะมันเหมือนเหมือนเขาคิดว่าไม่มีอะไรจะเสีย
แล้วมาอยู่ถึงขนาดนี้แล้วก็ให้ทำอะไรก็ต้องทำก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อะก็ทำตามทำพิธีเสร็จเรียบร้อยพี่อ้อยก็บอกว่า
คือที่อยู่อะนอกจากจะทำพิธีให้ครบอะค่ะก็ไม่มีอะไรทำแล้ว อืม
อ้อยก็เลยบอกป้าว่าหนูขอช่วยทำงานบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ก็แบบไม่มีอะไรทำอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าก็บอกว่าเอ่อ
ถ้าเบื่อจะช่วยหยิบจับทำงานบ้านอะไรก็ได้นะ แต่ห้ามมายุ่งในครัวเด็ดขาด อืม
อ้อยก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็โอเค ก็ตกปากรับคำไป อืม
ก็วันนั้นจัดแจงทำงานบ้านเสร็จ ตกเย็นประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ก็เริ่มแบบโพเพแล้วเนอะเดินก็เดินออกมามาเดินเล่นหน้าบ้าน
ก็ได้ยินเสียงมาจากในครัว เป็นเสียงแบบเหมือนช้อนกับชามกระทบกัน อ่า
ภาชนะที่ใส่ข้าวสมัยก่อนมันจะเป็นสังกษีช้อนสังกษีชามสังกษีนั่นแหละ
ก็คือเสียงกับช้อนกับ ใช่เหมือนคนกินข้าวกล้องแก๊งอย่างเงี้ย เหมือนคนกินข้าว
เขาก็คิดว่าเอ๊ะเสียงอะไรหนูมาขโมยข้าวในครัวกินหรือเปล่า
เขาก็เลยจะแบบไปดูซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีตอนที่ก้าวขากำลังจะแบบ
จะเดินไปดูก็มีมือมาดึงแขนพี่อ้อยไว้
อ้อยก็ตกใจแล้วก็หันกลับไปก็คือเป็นป้า
ป้าก็พูดว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรอะอย่าทักนะ อ่า

พี่อ้อยก็เวอแล้วก็แบบค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นบ้านไป

วันที่สองเนี่ยเป็นวันแรกที่หมอจะต้องสวดทำพิธีอะค่ะ
เช้ามาก็เหมือนเดิมกินขนหมาดำวันที่สอง
แล้วก็พ่อหมอก็เตรียมของไปที่สาราทำพิธี
แต่วันนี้ป้าน่าจะไม่อยู่บ้าน
เพราะว่าไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วเจอแต่หมอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พี่อ้อยก็ทำพิธีเสร็จทำงานบ้านเหมือนเดิมค่ะ
ตกเย็นออกมาเดินเดินเล่นหน้าบ้านเหมือนเดิมเวลาเดิม
ได้ยินเสียงอีกแล้วได้ยินเสียงกองแก๊งมาจากในครัวอีกแล้ว
ทีนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอะ อืม
ว่ามันเสียงอะไรเสียงเดิมเลย
ประกอบกับวันนี้ป้าไม่อยู่บ้านด้วยแบบ

ก็เลยแบบเดินย่องเข้าไปดู
ทีนี้ที่ที่บอกค่ะว่าครัวมันจะเป็นไม้ไผ่ซี่ตีแปะเนอะ
ก็จะพอจะมีแสงลอดเข้ามาได้บ้าง
มันก็เห็นเห็นไม่ถนัดเพราะว่ารูมันเล็ก
แต่เห็นข้างหลังเห็นด้านหลังว่าเป็นพ่อหมอนั่งอยู่ในครัว

อยากรู้ว่าเสียงอะไรก็เดินเดินอ้อมไปอีกฝั่งนึงเพื่อจะแบบไปแง้ม ประตู ไปแง้มแง้มประตูแอบดูหน่อยขอดูหน่อยแบบ สิ่งที่เห็นก็คือทำให้ตกใจมากก็คือเป็นพ่อหมออะกำลังนั่งกินอาหารอยู่ กินมุมมามชนิดที่ว่าแบบหน้าจุ่มลงไปกันในกะละมังเลยอะกินแบบมุมมาม ไปดูข้างหน้าเลย อืม อืม
แล้วก็ด้านซ้ายอะค่ะเป็นเหมือนเป็นเป็นหิ้งอะสามชั้นชั้น

ครับ วางซ้อนอยู่เป็นสิบสิบใบเต็มทั้งสามชั้นเลย ครับ ด้านขวาเป็นป้า อ่า
ที่คิดว่าตอนแรกคิดว่าไม่อยู่บ้านเป็นป้ากำลังเติมอาหารให้พ่อหมออยู่
และสิ่งที่ช็อกที่สุดคือด้านหลังพ่อหมอ เป็นร่างเงาดำห้าตน
หญิงและชายกำลังยืนแล้วก็จ้องมองมาที่พ่อหมอ

คือพี่อ้อยก็ตกใจแล้วก็ช็อกอะถอยหลังแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าบ้านเลย
ครับวิ่งไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ที่บันไดบ้าน
เดียวป้าเดินตามออกมา แล้วป้าก็มาพูดกับพี่อ้อยว่า
ถ้าเห็นหรือได้ยินอะไร ให้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น

ไม่ได้ยิน ถ้าเราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ได้ยินเขาก็จะไม่มายุ่งกับเรา ครับ
แต่ถ้าเขารู้ว่าเราเห็น
ความตายดีกว่าแล้วเนี่ยน่ากลัวจังเลยอะ ใช่อันนี้อันนี้วันวันนี้ก็คือตาป้าเขาพูดด้วย

ทำไมเตือนว่าอย่าไปยุ่งในครัวเราไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ทำใจให้ไม่คิดอย่างที่ป้าพูดไม่ได้

แล้วว่าสิ่งที่เห็นมันคือผีอะค่ะ
คืนนั้นก็คือแบบนอนไม่หลับแทบไม่ได้นอนแล้วเพราะว่ากลัวมากเนี่ยค่ะ
ตัดมาวันที่สาม วันที่สามเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะต้องกินขนหมาดำ
วันสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็วันนี้ทำงานบ้านเสร็จไม่ไปเดินเล่นและนั่งอยู่หน้าบ้าน
ก็มีผู้หญิงเป็นสาวโรงงานนะคะคนนึงมาหาพ่อหมอ
แล้วก็มาเจอกับพี่อ้อยนั่งอยู่หน้าบ้านเขาก็ทักทายค่ะว่ามาทำมาทำอะไรมาให้หมอช่วยเหมือนกันเหรอ
พี่อ้อยก็เล่าสั้นว่าตัวเองมาทำอะไร
โรงงานคนนั้นเขาก็มานั่งคุยกับพี่อ้อยมานั่งเล่าให้ฟังก็คือเป็นบทสนทนาของทั้งสองคนนะคะ
เขาบอกว่าเขามาให้พ่อหมอช่วยเพราะว่าผัวเขาถูกเมียน้อยทำของใส่
เคยมาให้พ่อหมอช่วยเราครั้งหนึ่งเหมือนจะดีขึ้น แต่ทางนั้นน่ะเหมือนเขารู้ว่า เราแก้
เขาก็เลยเติมของมาอีกแล้วของที่ทางนั้นทำใส่เป็นของที่ต่ำมาก
หมอเลยบอกว่าเราต้องใช้ของที่แรงกว่า เพื่อที่จะแก้
ก็เลยกลับมาหาหมออีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเล่าไม่ทันจบทีอะค่ะ
ป้าก็มาเรียกบอกพ่อหมอเรียกแล้ว ก็ขึ้นไปเสร็จสักพักนึงก็ออกมา
แล้วเขาก็ยื่นห่อผ้ามาให้พี่อ้อยดูว่านี่ไงของที่หมอให้เอาไปแก้อยากดูไหม
เป็นเป็นห่อผ้า เป็นแท่งๆเขาก็แกะออกมาให้ดูชั้นแรกห่อด้วยผ้าดิบ
ชั้นที่สองห่อด้วยผ้ายันสีแดง ข้างในเป็นตุ๊กตาปั้นด้วยดินเหนียวผู้หญิงกับผู้ชาย ครับ
ประกบติดกัน แต่ถูกเสียบให้ติดกันด้วยตะปู
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรีบไปแล้ว
เพราะหมอบอกว่าต้องเอาของสิ่งนี้ไปฝังในป่าช้าก่อนเที่ยงคืน
แล้ววัดในกรุงเทพมัน เหมือนผู้คนมันจะพลุกพ่านกว่า
มันไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปในป่าช้าที่จะไปทำอะไรแบบนี้โดยที่ไม่มีคนเห็นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องรีบไปวัดต่างจังหวัดมันจะจะแบบเป็นวัดป่ากันดาลกว่า
ไม่ได้มีรั้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจ
พอพูดจบเขาก็รีบเก็บของแล้วก็ออกไปค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่อ้อยได้เจอในวันนี้มันทำให้รู้สึกแบบตกใจอะ
แล้วก็ถ้าวันนี้ไม่ได้เห็นกับตาตัวเอง
คือไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงด้วยเหรอ
ที่เราเคยได้ยินได้ฟังแบบเห็นกับตาตัวเองแล้วว่ามันน่ากลัวมาก
และอย่างคือไอ้ลักษณะของเอาตุ๊กตาดินปั้นสองตัวประกบกันผู้หญิงผู้ชาย

ถ้าฟังจากคนอื่นพูดมามันก็จะแค่สายสินพันเนาะ ใช่

แต่นี่เป็นการแก้ของยังไงก็ไม่รู้
เหมือนเป็นการย้ำว่าให้ทั้งคู่
อะ เอ่อตายหรือรักกันมากกว่าเดิมหรืออยู่ด้วยกันมากอันนี้ไม่
จนตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่ากลัว ค่ะ เออ
พอตัดมาวันที่สี่นะคะวันที่สี่เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องสวดทำพิธีอะค่ะ
วันนี้ พ่อหมอก็เลยพูดกับพี่อ้อยว่าวันนี้สวดทำพิธีวันสุดท้ายแล้วนะ
อยากดูไหมเพราะว่าหลังจากที่สวดทำพิธีเสร็จอะอ้อยต้องทำอะไรบางอย่างด้วยนะ
พิธีถึงจะจบแบบเสร็จสิ้น ก็โอเคพากันไปที่สาราทำพิธี
ข้างในศาลาก็เป็นโต๊ะหมู่บูชาที่ทำพิธีใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็ของที่ใช้ประกอบทำพิธีก็เอามาวางเรียงให้พี่อ้อยดูว่า
ของที่ประกอบพิธีก็จะมีดินเจ็ดป่าช้า ตะปูตอกฝาโลง เศษสารหัก กระดูกผี
แล้วก็มีอาหารคาวหวานที่ใส่กระทงใบตอง อันนี้มันคือของแบบ
ใช่ ใช่แบบเหมือนของคุณไสยมนต์ดำ อัปมงคลทั้งนั้นเลยนะ สายดำแบบ
สุดสุด ใช่ค่ะ ก็พอหลังจากสวด ทำพิธีเสร็จ ดำปีเลยอะ
เขาก็บอกว่าให้พี่อ้อยเอาของทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ถือไปวางที่ทางสามแพ่งใต้ต้นตานคือเลือกเอาเลย
ในทุ่งนาหมอตรงไหนที่มันเป็นสามแยกอะวางตรงนั้นได้เลย อืม
แล้วก็วางไว้แล้วเดินออกมาเลยนะอย่าหันหลังกลับไปมอง อืม
อ้อยก็ทำตามค่ะ ทำตามเสร็จเรียบร้อยกลับมาที่บ้าน อืม
ก็มานั่งคิดในใจตอนนั้นอะ มันรู้สึกกลัว สับสนว่าแบบ
เรามาทำอะไรที่นี่อะไร ค่ะ ตอนนี้ถ้าเท่าที่ผมฟังนะ
ผมกลัวพ่อหมอมากกว่าคนนั้นอีกนะ เออ ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกรู้สึกกลัวแล้วรู้สึกแบบไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
ไอ้สิ่งที่เจอในแต่ละวันมันน่ากลัวมากอะ
แล้วแต่ละวันเจอเหตุการณ์ไม่ซ้ำกันเลย ครับ
คือไม่รู้ว่าถ้าอยู่ต่อคือพรุ่งนี้ต้องเจออะไรอีกอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยไปบอกพ่อหมอตรงว่าหนูขอกลับบ้านได้ไหมใน
ไหนหมอก็ทำพิธีจบแล้วอะค่ะเสร็จสิ้นครบสี่วันแล้วอะ
หนูขอกลับบ้านได้ไหมหนูอยู่ไม่ไหวแล้วจริงหนูกลัวมาก
ก็พูดกับเขาตรงตรงเขาก็บอกว่าได้แต่อ้อยต้องอยู่ให้พ้นคืนนี้ไปก่อนนะ
คือกลับเลยไม่ได้ค่ะต้องอยู่ให้พ้นคืนนี้ไปก่อน
ก็คือให้มันครบห้าวันให้เช้าวันที่ห้าให้มันครบห้า
จะกลับได้แต่ต้องรอพรุ่งนี้ใช่
คืนนี้อยู่ให้ได้ก่อนใช่ค่ะอืม
แต่ว่าก็ผ่านคืนนั้นมาได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
พอเช้าวันที่ห้าค่ะพี่อ้อยก็รีบเก็บของเตรียมกลับบ้านเลย
อ่าแล้วก็ตอนที่กลับป้าเป็นคนเดินไปส่ง ครับ
ที่หน้าปากซอยครับไอ้ตอนที่เดินไปอะค่ะบรรยากาศก็เงียบ
ไม่ทั้งสองคนไม่ได้คุยอะไรกัน เดินไปจนใกล้ใกล้จะถึงปากซอยแล้ว ครับ
อยู่ดีป้าก็พูดขึ้นมาว่า อ้อย รู้ไหมว่าวันนั้นน่ะ สิ่งที่อ้อยเห็นน่ะ
คืออะไร วันที่เห็นพ่อหมอกินข้าวในห้องครัว อยากรู้ไหม
พี่อ้อยก็อยากหน้า แล้วป้าก็บอกว่าหมออะเขาเลี้ยงผีเอาไว้ใช้งาน
เวลาจะกินก็ต้องให้เขามาแฝงร่างแล้วเวียนกินมากินทีละตน
เหมือนหมอกินแทนเขาอะ คือที่เห็นเนี่ยเป็นลักษณะของพ่อหมอกิน ใช่
แต่พ่อหมอไม่ได้กินเป็นวิญญาณที่เข้ามากิน
แล้วใช้ร่างของพ่อหมอในการกินเข้าไป ใช่ค่ะอาหารมันเลยเยอะขนาดนั้น
แล้วเวลากินก็คือที่พ่อหมอกินแบบมุมมามอะก็ไม่ใช่พ่อหมอละก็เป็น
ผีที่พ่อหมอเลี้ยงไว้ใช้งานนะคะมาแฝงกิน
แล้วก็ต้องเวียนมากินเพราะมีห้าตนเวียนมากินอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ก้อยได้ยินมันยิ่งตอกย้ำความหลอน
ความน่ากลัวเข้าไปอีกอะคือดีแล้วที่วันนี้ได้กลับบ้านสักทีอย่างเงี้ย
อ้อยก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะก็บอกป้าว่า
งั้นป้าส่งหนูแค่นี้ก็พอค่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอล่ำลาป้าเสร็จพี่อ้อยก็จำแบบสามเก้าถึงถนนใหญ่เลยค่ะ
ก็เดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
แล้วเรื่องของผู้ชายคนนั้นนะคะ เรามาทราบข่าว ทีหลังว่า
เขาถูก สารตัดสินจำคุก ข้อหาพยายามฆ่าที่เราแจ้งไว้นะคะ
แต่ไม่รู้ติดกี่ปีนะ หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยได้พบเจอ
หรือได้ยินข่าวอะไรของเขาอีกเลยค่ะพี่แจ๊ค
เพราะฉะนั้นคำว่าเจ้ากรรมนายเวรที่คุณน้าคนนั้นมาเตือน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรมายังไง
อยู่อยู่มาเพราะเพื่อที่จะมา มาตั้งใจมาทำร้าย

ถูกป่ะเพราะเท่าที่ฟังดูคบกันไม่นาน
ใช่เจอกันแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วตัดสินใจคบกันเลย
พามาบ้านเลยใช่แสดงว่าตัวเขา
โดนทำของป่ะคิดว่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าอู๋ก็มีถามพี่อ้อยนะว่า

สัมผัสไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่า
เวลาที่อูเตือนพี่อ้อยเขาจะไม่ค่อยฟัง
ไม่ไม่ค่อยฟังแล้วก็เหมือนจะแบบพูดเข้าข้างนิด
แต่ไม่ได้ออกตัวแรงเขาก็ยังเกรงใจ

คนที่หน้าตาน่ากลัวเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอุปนิสัย
มันน่ากลัวเหมือนกับหน้าตาก็ได้เราจะตัดสินแบบนั้นไม่ได้

เพราะจากเซนต์ที่คุณอุ๊เห็น
แรกที่แวบแรกเข้ามาคือ

รู้สึกว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่าง

แต่พี่เขาก็เหมือนจะปกป้องกึ่งปกป้อง
แล้วก็แต่ก็ไม่ได้ดุถึงขนาดถล่ำลึก
ที่แบบโอ๊ยอย่ามายุ่งนะนี่ฉันรักมากเลย

มีเหตุการณ์หนึ่งที่ที่อุ๊กก็พูดอีกแล้วว่าแบบไม่ไม่โอเคอะไรอย่าง
เขาก็มีพูดมาว่าเราอคติ
เราก็เลยหลังจากนั้นอูก็ไม่ไม่เตือนแล้วค่ะ
แต่จริงมันเวลามันก็ไม่นานเตือนไปไม่กี่ครั้งก็เกิดเรื่อง
อืมเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าถึงขั้นจะต้องทะเลาะกันขนาดไหน
มันต้องมีเหตุอะไรถึงจะต้องแบบถึงขนาดโกรธขนาดนั้น

มันต้องมีเหตุอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ถูกไหม
โอเคในเรื่องของผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไปเพราะว่าเขาได้รับผลกรรมของเขาทางกฎหมายทางใดก็แล้วแต่
พิธีกรรมต่างผมไม่เคยได้ยิน

ผมไม่เคยได้ยินว่าต้องมานั่งกินขนหมาดำเฮ้ย

ตอนที่พี่อ้อยเล่าอูก็ตกใจนะว่าขนหมาดำจริงๆอะนะบอกจริง อ่า
เอามาผิงเอามาเผาไฟใช่แล้วก็มาบดใช่

ผสมกับน้ำมนต์ที่ทำพิธีแล้วก็ดื่ม
คือมันไม่รู้สิมันมองเป็นการแก้คุณสัยยังไง
ก็ไม่รู้มันเหมือนเป็นการเติมอะไรบางอย่าง

จากที่เห็นคือหมอผีท่านเนี้ย

ถามพี่อ้อยแล้วว่าเป็นเพื่อนบ้านหรือเปล่าหรือเป็นคนไทย
เป็นคนไทยคนไทยเลย
แต่ทั้งหมดเลยคืออะโอเคแหละ

อย่างปลอดภัย นะครับไม่รู้ว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะมันมันฟังดูพิธีกรรมบอกว่ามันน่ากลัวเกินไป ปลอดภัยค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำก็ยังคงพูดกันเหมือนเดิม
คุณผู้ชมครับอย่าไปยุ่งกับมันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม
บางคนบอกไปทำเถอะเป็นแค่เมตตามหานิยม
เราต้องแยกแยะให้ออกก่อนระหว่างเมตตามหานิยมกับคุณสัยมนต์ดำเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
ง่ายคือเรื่องของพิธีกรรมถ้าอันไหนเราดูแล้วหรือว่าเราเห็นแล้วว่า
เฮ้ยมันเกินคำว่าเมตตามหานิยมอะเบรกได้เบรก เพราะบางคนอยากจะได้ไง ค่ะ
อยากจะให้ตัวเองมีมีเสน่ห์ อยากให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแบบทางรัฐ
บางทีอาจจะหน้ามืดตามัวปิดตาข้างหนึ่ง
รับได้กับสิ่งที่เขาทำอ๋อแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวผลที่ได้กลับมามันจะดี ทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่าย
ฟังเรื่องผีกันมาเยอะนะครับตลอดยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาทุกเคสที่
ใครก็แล้วแต่ที่ไปเกี่ยวข้องกับคุณสายมนต์ดำมันจบไม่สวยสักเคสหนึ่ง
มีอันเป็นไปทุกเคสคนที่ทำก็ได้รับผลคนที่ถูกทำก็ได้รับผล
ผลสุดท้ายเวรกรรมต่างมันก็กลับมาเล่นงาน
เรื่องนี้ พี่คนนั้นผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้

น่ากลัวนะครับนี่คือห้าวันในบ้านหมอผีที่คุณอุ๊เอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบคุณคุณอู้มากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน

เหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทแบบนี้
ทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร
คอยติดตามกันให้ดีเหมือนเดิมสำหรับสัปดาห์นี้
เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกครับ
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ